งานบุญบ้างไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดมหาสารคาม
เขาบอกว่างานนี้ไม่เหมือนที่ไหนเพราะว่ามีการนำกบตัวใหญ่มาด้วย
โอ้โห ทางยาว มาก โอ้โฮ ใช่ ไป ดูสิ อ้าวยาวสิคะคุณทางถนนนะคะไปค่ะไปดู บรรยากาศกันหน่อย
สนามหน้าที่ว่าการอำเภอแก่ดำจังหวัดมหาสารคามเขามีขบวนแห่กบใหญ่
กบใหญ่ อะขบวนแห่กบใหญ่และการตกแต่งบั้งไฟอย่างสวยงามพร้อมกับนางรำ
ทั้งหกขบวนเป็นส่วนหนึ่งของการจัด งานประเพณี บุญบั้งไฟกบใหญ่แก ดำประจำปี โอ้ อุ้ย นี่ไง
ใหญ่จริงนะน้องใบตอง อ่าใช่ขบวนด้วย หมายถึงกบ ขบวนและบั้งไฟ
ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะชาวบ้านเขาร่วมกันจัดขึ้นแบบนี้เป็นประจำทุกปีนะคะ
เป็นการส่งเสริมแล้วก็อนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีของคนในชุมชนท้องถิ่น
และก็เป็นการอนุรักษ์กบพื้นบ้าน ใช่คือเขารณรงค์นะคะไม่ให้กินกบในฤดูวางไข่ โอ้โหสวยงาม
เพื่อเป็นการป้องกันการสูญพันธุ์ของกบ เออนี่กบจริง ตัวใหญ่มาก
ออกจากห้องมาเลยอะสงสัยข้องใจ อะข้อง ไม่ใช่ข้องใจสิ เอางั้นก็คงขัดข้องอุ้ยใหญ่มาก คือ ใหญ่จริง
อย่างนี้ชาวบ้านที่เขาเอากบมาแบบนี้เขาเอากบมาประกวดนะคะ
อ๋อเหรอ ใช่เอากบมาเข้าประกวดมีผู้ชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่สามนะ
แล้วจากการเสร็จการประกวดนะคะจะมอบให้ทางกำนันในแต่ละตำบลเนี่ยนำไปปล่อย
ตามแหล่งน้ำสาธารณะของหมู่บ้านเบอร์อย่างอย่างคุณเนี่ยคุณชอบเบอร์แบบไหน
เบอร์เลขเบิ้ลเลขตองเลข ชอบเบอร์แบบ ใช่ใช่ ไม่สภาพนี้มีตังค์ต้องเบอร์ตอง
คุณชอบเบอร์อะไรโดยปกติ
เวลาคุณดูผ่านตู้คุณจะชอบเบอร์ไหน

พวกคุณพูดเนี่ยเหมือนไม่ได้เปิดช่องให้ผม

เพราะอะไรคะ

เบอร์น้องมีแค่สองหลักนะ
แต่ไม่มีไม่เป็นไร แต่ส่วนใหญ่ถ้าไปถึงแล้วใจอะ อ๋อ
ใจมักจะเอาให้ได้เบอร์ตองแต่ส่วนใหญ่แล้วเบอร์ตองไม่ว่าง

แต่เราต้องใจกว้างนะเราต้องใจกว้าง ค่ะ

สำหรับงานประเพณีบุญบ้างไฟกบใหญ่แก่ดำเนี่ยเป็นงานเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมของทางอีสานนะคะ
ซึ่งบุญบ้างไฟเป็นประเพณีที่จัดขึ้นเพื่อให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล
แล้วก็งานกบใหญ่เนี่ยแต่เดิมนะคะในพื้นที่อำเภอแก่ดำมีความอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ด้วยกบตามธรรมชาติเนี่ยเยอะมากเขาก็เลยอยากจะมีการอนุรักษ์เอาไว้ไม่ให้จับกบในฤดูวางไข่อะไรแบบนี้นะคะ
ก็เป็นคำขวัญของอำเภอที่ว่า
หลวงปู่จ้อยคู่เมืองลือเรื่องอ่างแก่ดำงามล้ำกู่โนนพระศิลปะไม้ไผ่กบใหญ่มากมีของดีสมุนไพรขอบคุณค่ะ

คือคุณจะไปประกวดมิสแกรนด์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ หรือยังไงฮะ

แต่ก็ดีมันบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของจังหวัด

คนละจังหวัด